ให้อยู่ในมวลบรรยากาศสถานีผีดุต่อเลยละกันค่ะคุณผู้ชม

กระบะกับมอเตอร์ไซค์พอชนตุ้ม
ฟังดีเสียงหัวเราะแบบหัวเราะแบบสะใจด้วย

ฟังทันไหมคุณเสียงมันแบบ
เดี๋ยวที่คุณว่าเป็นเสียงหัวเราะเหรอ เนี่ยฟังทีหนึ่ง เนี่ย
เป็นเสียงยังไงนะคุณไหนคุณหัวเราะให้ฟังหน่อย ไม่รู้ หรอ
คนบอกว่าเสียงหัวเราะเป็นแบบอะอะอะอะแล้วหัวเราะแบบสะใจใช่หรือเปล่าไม่ใช่เสียงคน ฟังใหม่ อ๋อได้ยินแล้ว คุณ ใช่ฮะเสียงเครื่องยนต์อะไรหรือเปล่าที่มันแบบกำลังจะพังอะมันก็เลยอะอะอะอะอะ ใช่ ก่อนเสียงหมาเห่านะ ดิฉันไม่
แน่ใจผมไม่ได้ลบหลู่นะแต่ไหว้ไว้ก่อน
คุณไม่ได้ลบหลู่เข้าใจแต่คุณรู้ไหมจุดตรงนี้

แล้วคนเขาก็เลยไปเชื่อมโยงกันว่าเอ๊ะเกี่ยวข้องไหม
ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ฟังเสียงคุณผู้ชมเหมือนกับเสียงผู้หญิงไหม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปทางแง่ความเชื่อก่อนนะไปแง่ความเชื่อก่อนนะ
ต้องไปดูคนตายอะคนที่ตายเป็นศพ เออ ผู้หญิงไหม

พอหมามันได้ยินเสียงอุบัติเหตุมันก็ห้อง

ได้ยินจริงลองฟังดูเป็นเสียงแบบนี้
คุณผู้ชมได้ยินไหมลองส่งข้อความมาบอกกันหน่อย

จุดตรงนี้คือทางหลวงหมายเลขสอง
สายอุทุมพรพิสัยห้วยทัพทัน หน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรค่ะครับ
ที่หมู่สองของจังหวัดศรีสะเกดนะคุณผู้ชม
แล้วเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้
จังหวะที่คุณผู้ชมเห็นเลยกระบะขาวขับมาเร็วไง

มอเตอร์ไซค์ของนางสาวสสิวิมลแก้วฤทธิ์
ล้มกระแทกพื้นแล้วเสียงดังมันมีทั้งเสียงเบรก
เสียงรถชนเสียงของกระเด็นใช่ไหม
ทั้งคนทั้งรถกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
คุณศาสิวิมลหัวกระแทกพื้นหมดสติ
ตอนนี้คุณศาสิวิมลก็อาการสาหัสนะ

กระบะเขาขับต่อไปคุณเขาไม่หยุดเลย
หนีไปเลยเหรอ อันนี้เรื่องของอุบัติเหตุนะ ใช่
ถูกต้องค่ะแล้วชาวบ้าน

นี่ไงดิฉันเลยอยากรู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายที่เกิดอุบัติเหตุ
คุณศพที่เสียชีวิตไป
มีศพผู้ชายสองผู้หญิงสอง
แล้วเราไปคุยกับเมียของเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ตรงจุดนั้นน่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วนะ
เปิดกล้องวงจรปิดดูจะได้ช่วยตามหาฝั่งกระบะคู่กรณีไง
ปรากฏว่าหลังจากตู้มเนี่ยเห็นไหมพี่เขาเอาหูแนบกับลำโพงมือถือเลย
เสียงที่หัวเราะเป็นเสียงผู้หญิงเหมือนชอบใจสะใจหรือเปล่า
แล้วนี่มันเป็นเรื่องของอาถรรพ์เป็นเรื่องของผีไหม
ตัวตายตัวแทนอะไรหรือเปล่าวิญญาณเก่าจะได้ไปผุดไปเกิด
ก็เลยหัวเราะใส่วิญญาณใหม่อะไรอย่างนี้เหรอ

ฮะ เช้าค่ะ

ยังไม่เอกใจเอาไปให้ชาวบ้านฟังสี่ห้าคน

เขาพูดก่อนแล้วเราค่อยมาสังเกตอย่างนี้เหรอ?
ไม่ค่ะหนูพูดก่อนแล้วทีนี้ไปให้ชาวบ้านเขาฟัง
เขาบอกว่าใช่ใช่เป็นเสียงผู้หญิงหัวเราะเหมือนกับสะใจ
นี่เอาจริงมาดูคอมเมนต์คุณผู้ชมเนี่ยนะ
ก็มีหลายรูปแบบเหมือนกันนะบางคนก็บอกว่าเสียงรถขูดถนน
บางคนก็บอกว่าเสียงไมค์เสียงสะท้อน

อันนี้ต้องถามอาจารย์ออสหรืออาจารย์ปาดีคุณ
แต่ผมก็ได้ยินในธรรมนองเหมือนที่คุณผู้ชมบอก
น่าจะเป็นเสียงรถมากกว่าไม่ได้แบบไปถึงเรื่องผีอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ลบหลู่นะแต่ไหว้ไว้ก่อนอีกแล้ว
ก็เรื่องความเชื่อก็อยู่กับคนไทยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ที่แน่ขอให้อาการคนเจ็บดีขึ้นเร็วนะคะ